ดาราด้วยกันเองในแวดวงบันเทิงด้วยกันเอง

ว่าอยากจะโหวตให้ใครเป็นตีเป็นหมวยที่สุดฮอตในจุดจีนนี้
ไปดูกันซิว่าพวกเขาเหล่านั้นคิดว่าใครฮอตที่สุดค่ะ

ค่ะก็ ที่โดนใจ

งานนางก็เยอะค่ะเยอะจริง
เพราะว่าหน้ามันตีครับกวนครับผม
ไม่หรอกก็เป็นคนหน้ามันเล็กดูก็ออกก็รู้เลย

ตาเล็กอะไรอย่างเงี้ยยิ้มเป็นสละอิอะไรอย่างเงี้ยครับพี่คริสหอวัง
ก็หน้าหมวยมาเลยแบบไม่รู้จะหมวยยังไงอีกแล้วตาเตออะไรไปหมด
มีลูกแท็กซี่บ้างแต่ว่าในความเป็นจริงเขาเป็นคนแบบน่ารักเฮฮาอะไรอย่างนี้
สุดฮอตแน่นอนครับ คนนี้ตลอดกาลพี่แพนเค้กนะครับผมคือคนนี้นี่เป็นสาวหมวย
เหมือนติดตามตั้งแต่มัธยมแล้วแล้วก็เหมือนดูตั้งแต่เรื่องแรกของเขาจนมาปัจจุบัน
เหมือนเป็นติ่งเหมือนกันผมซื้อนิตยสารทุกเล่มของเขาอะไรอย่างนี้เมื่อก่อนนะครับผม
หนุ่มตีนะครับผมสุดฮอตตอนนี้ก็ต้องยกให้คนนี้เลยครับผม
พี่บี้นะครับผมก็กำลังจะมีลูกตัวน้อยนะครับผม
ก็ติดตามนะครับตอนนี้ไปไหนมาไหนมีแต่คนจับตามองนะครับผม
เป็นคู่ที่น่ารักมากยินดีด้วยนะครับ ถ้าเป็นสาวหมวยพี่คริสนะครับ
พี่คริสหอวังใช่ครับ เคยไปดูพี่คริสเดินแบบครั้งงานหนึ่งครับ
แล้วแบบเราอยู่ขอบเวทีเลยแล้วแบบรู้สึกว่าเราประทับใจผู้หญิงคนนี้
เขาแบบทรงพลังแล้วแบบเขาสง่าครับแล้วก็มั่นใจในแบบ ทุกท่วงท่าอะไรอย่างนี้ครับ
รู้สึกว่ายอมจริงอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นหมวยที่แบบน่ารักอะครับเขามีเสน่ห์ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าดูแล้วไม่เบื่อเลย
ลุงเตียครับพี่อเล็กครับพี่อเล็กนี่ตี น่ารักใช่ครับ
มีโอกาสเจอตามงานครับก็พี่เล็กน่ารักแล้วก็แบบอัธยาศัยดียิ้มแย้มครับ
ดูแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเอกฉันนะคะ
ฝ่ายหญิงเทคะแนนให้หมวยฮอตแห่งปีคริสหอวัง
ขณะที่ตีเจ้าเสน่ห์ปีนี้ก็เป็นของพระเอกขี้เล่นอเล็กธีรเดชค่ะ
จะมีแตกต่างกันไปสักนิดสักหน่อยนะครับ
ก็คือที่นักร้องหนุ่มเอลพริ้วปออันนบเป็นติ่งอาหมวยแพนเค้ก
มาตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการก็เลยขอโหวตให้สาวแพนเค้กนั่นเอง
ส่วนนุ่มตีก็ต้องยกให้ว่าที่คุณพ่อเอวอ่อนบี้ทัศภาคนั่นเองค่ะ